เจ้าพ่อแสนเนี่ยว่ากันว่าเป็นสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ขออะไรก็สมปรารถนาแล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชม
มีคนเข้ามาขอแล้วก็โชคดีกันไปหลายคนแล้วนะจ๊ะ
นี่ค่ะไปกันที่บรรยากาศบริเวณศาลเจ้าพ่อแสน
อยู่ชายหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
งานนี้วันนี้ค่ะเขามีการจัดพิธีทำบุญประจำปีที่สารเจ้าพ่อแสนขึ้นมา

ว่ากันว่าที่แห่งนี้นะเป็นสารศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวชนบุรีเคารพสัทธาเป็นอย่างมาก
แล้วเขาก็มีตำนานเล่าขานมายาวนานนะคะถึงความศักดิ์สิทธิ์ถึงความเลื่อมสายศรัทธา
ทุกปีก็เลยจะต้องมีการจัดบวงสวงเจ้าพ่อแสนขึ้นมา

เพื่อขอให้เจ้าพ่อนั้นช่วยปกปักรักษาประชาชนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต
เจ้าพ่อแสนนี่คือตำนานแห่งความรักแห่งเขาสามมุกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่แล้วคุณค่ะแล้วก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยก็มีคนที่เลื่อมใสสัทธาช้างประชาชนชาวชนบุรีเอง
หรือว่าคนที่อยู่ต่างถิ่นที่นับถือก็เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็นำของเส้นไหว้บูชามาร่วมพิธีกันด้วย
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นี่นะคะดูได้จากนี่
รูปปั้นไก่ค่ะที่ชาวบ้านเขาเอามาถวายเอามาแก้บนกัน
พูดได้เลยว่านี่ดูเนืองแน่นนะ แน่นจริงๆอะค่ะ
ในพื้นที่ศาลไม่สามารถที่จะตั้งวางรูปปั้นไก่ได้แล้ว
ก็ต้องแบบมาวางข้างนอกล้นสารแบบอยู่ข้างนอกเลยอะ
โอ้เจ้าพ่อแสนท่านอาจจะโปรดปรานไก่ชนมากเป็นพิเศษ
เป็นความเชื่อนะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการแก้บน
จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เอาก็ว่ากันไปนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อที่เขาว่ากันว่า
หลวงพ่อแสเนี่ยนอกจากจะช่วยปกปักรักษาให้อยู่ดีกินดีมีสุขแล้ว
ยังเชื่อกันอีกว่าถ้าใครมากราบไหว้บนบานขอพร
ก็จะมีโอกาสได้สิ่งนั้นกลับไปด้วยนะคะ
ว่าเราทำดีคิดดีประพฤติดีนะคะ
ก็เอาเป็นว่าใครที่มีความเลื่อมสายศรัทธา
หรือต้องการที่พึ่งทางใจที่สารเจ้าพ่อแสนเนี่ยก็อีกเป็นอีกที่หนึ่งนะ
ที่ก็สามารถไปได้ถือว่าไปเที่ยวชนบุรีไปเที่ยวบางแสนแล้วก็ไปแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อแสนด้วยก็ได้เลยนะคะ
ถ้ามีโอกาสนะผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะถ้าเกิดไปทงไปเที่ยวก็แวะไปสักการะซะหน่อย
เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องที่นั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสบายใจกัน
ต้องแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะการที่จะไปขอพรไปแก้บนอะไรแบบนี้คือบางทีเขาก็ไปขอกันหลายเรื่อง
เรื่องการงานเรื่องโชคลาภเรื่องของการทำมาค้าขายการขายท่งขายที่คือมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีการที่จะขอกันไปจริงๆแล้วเนี่ย
หมอไก่เคยพูดไปแล้วเรื่องของการแก้บนการขอพรอะไรต่างแบบนี้